เชื่อว่าเป็นใครก็คงจะรับไม่ได้นะคะ

มือยังไม่ทันจะชักไปเอื้อมหยิบเลยค่ะ

เดินไปขึ้นรถที่จอดไว้หน้าตาเฉยเลย

เนี่ยเดินมาหยิบปุ๊บ พูดคุยกันนิดนึงแล้วขึ้นรถกระบะไปเลย
เหมือนยังตั้งสติตั้งตัวไม่ถูกอะค่ะว่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนครสุราชธานีเมื่อวานนี้เองค่ะ
ผู้หญิงที่ไปกดเงินก็คือนางสาววารีทองแก้วแคล้วอายุสามสิบแปดปีนะคะ
เธอบอกว่าพี่สาวของสามีก็คือพี่สาวของสามีเนี่ยนะ
ขับรถยนต์มาจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนตลาดล่าง
ผู้ชายคนนี้ค่ะก็เดินมาหยิบเงินจากช่องจ่ายเงินไปแล้วพูดว่า

รออยู่ริมถนนทันทีเธอบอกตั้งตัวไม่ทันค่ะ

ก็คือกดตังค์อยู่ ค่ะ กดตังค์อยู่แล้วคือยืนหันหลังกดตังค์
ตกตรงนี้ ตกหนึ่งคันแล้วเรามัน ค่ะ
สียงดังแชะเหมือนตังออกแต่เราก็เอ๊ะตังค์มันออกหรือยัง แต่ ค่ะ
เราก็ให้ตังค์เราออกหรือยังเราก็สร้างตังค์หนูนี้มาเสียงตังค์หนูนี้ก็เช็คดูเขาตังค์ตังค์ออกหรือยังค่ะ
เลย แต่เขาพูดว่าผมกดตังค์ลืมหยิบตังค์ไป เราก็เอ๊ะตังค์เราออกหรือยังเราก็ซักจากตู้นี้มาถึงตู้นี้ก็เช็คดูว่าตังค์ออกหรือยัง ค่ะ
ข้อความโทรศัพท์ขึ้นไหม พี่สาวบอกว่าตังค์ตกลงมาแล้วก็เลยบอกมีคนเอาตังค์ไปแล้วก็เลยบอกพี่สาวแบบนี้ ค่ะ
ใครเห็นใครได้ยินแบบนี้ก็คิดในใจว่าโอ้โจรแน่เลยใช่ไหม
แต่ฟังก่อนคุณผู้ชมค่ะนี่เลยตำรวจภูทรเมืองสุราธานีไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ผู้ชายคนนี้เขามากดเงินก่อนผู้หญิงคือนางสาววารีจริงนะ คือใส่ชุดฟอร์มพนักงานบริษัทมาใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าเงินในบัญชีของนางสาวารีที่กดเอาไว้ยังอยู่ครบ
แต่ระบบแบงกิ้งแจ้งยอดตัดบัญชีผิดพลาดก็คือทั้งหมดทั้งมวลเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผู้ชายคนนี้มากดเงินก่อนหน้านางสาวารีค่ะกดไปสองพันบาทแต่เงินไม่ออก
แล้วก็เดินกลับมาอีกรอบนึงเห็นนางสาววารีกำลังกดเงิน

เป็นความเข้าใจผิดกันค่ะ
ก็ไปเจรจาพูดคุยกันเรียบร้อย
สองฝ่ายเข้าใจกันดีแล้วนะคะ